บ้านของซีสี่วัดแล้วก็คุณเอมมี่กลิ่นประทูมบอกเลย

เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เห็นภาพถึง กับกับตกใจเลยไม่ใช่อะไรสร้างคอนเทนต์กัน เขา เป็นอะไร อะ เออ

แต่งตัวให้มันเข้ากับเมนูซะหน่อยใต้มาเป็นฝาแฝดแต่งตัวเหมือนกันเลย
นั่งเมื่อกี้ที่ฉันตกใจผ้าถุงมากนึกว่าอะไรแลบออกมา

ไม่ใช่อะไรอีกสิ่งหนึ่งที่ตกใจคืออะไรรู้ไหม
เจ๊ไฝไงเจ๊ไฝดูไฝซะก่อนดิ
เออเขารับบทเป็นเจ๊ไฝนะ
ทำผมแต่งหน้าสวมเสื้อคอกระเช้าสีชมพู
ผ้าถุงเนี่ยที่ทุกคนเห็นในคลิปเนี่ยชุดเดียวกับภรรยาเลย
แล้วก็พากันโชว์ฝีมือตำส้มตำค่ะ
พี่ซีบอกว่าเนี่ยเป็นเมนูโปรดเลยนะตำปูปลาร้าเนี่ย
แต่เพิ่งเคยทำกินเองครั้งแรกค่ะแหมโควิดอะเนาะ
ไปกินที่ไหนไม่ได้ก็ตำเองอยู่บ้านนี่แหละค่ะ
งานนี้เอมมี่ก็สอนคุณสามีเอ๊ะหรือว่าเจ๊ไฝ

ช่วยกันทำเมนูตำถาดค่ะ
เขาใช้ปลาร้าของคุณพี่หม่ำจกมกด้วยนะ
เป็นตะแซ่บค่ะมะละกออะไร
ไฝนั่งอีกแล้วถ้าเจ๊ไฝนั้นเป็นตะหวัดเสียวหลาย

หอมปลาร้า เออนะคะบอกเลยนะ
ไม่เพียงแต่โขลกส้มตำนะยังมีหมูปิ้งด้วย
มีปิ้งปลาด้วยโอ้โหลีลาไม่เบาอะไปดูคลิปจ้ะ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของเจ๊ไฝนะคะ

เธออย่าหลุด character สิ เธออย่าหลุด character
แล้วก็กลัวไข่ล่อมากเลยตอนนี้

เดี๋ยวรอฝีมือเจ๊ไฝนะจ๊ะจะบอกให้
ขอไปย่างหมูย่างเนื้อย่างไก่ก่อน
พี่แจ๊คย่างไก่ให้อร่อยเธอต้องเต้นท่านี้นะ

แม้แต่ปลาร้าอาหารเผ็ดเขาไม่ทานนะ
แต่พอนี่ได้คุณซีศิวัตรเป็นสามี
รับรองนะคะกินปลาร้าเป็นกินเผ็ดเป็น
กลัวอะไรรู้ไหมกลัวแม่สามีไม่รัก
ดูมากนะคะแต่คุณซีอย่าเป็นเจ๊ไฝบ่อยนะคะ